สำหรับปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย

เชื่อ มั่นของพรรคเสรีรวมไทยโดยเฉพาะ รู้หมดละ
ที่เราจะกระโจนเข้าสู่การแก้ไขปัญหา
ของสามจังหวัดอย่างทันที
อย่างเช่นเรารู้อยู่แล้วว่าปัญหาเนี่ยนะครับ
เกิดจากอะไรรู้แล้วคุณสุภาพพูด
อย่างเช่นว่าเกิดจากความไม่สงบ นะครับ
เกิดจากกฎอัยการศึกเกิดจากทหาร ครองอยู่ในพื้นที่

ข้อแรกก็คือคืนความยุติธรรมทางกฎหมายเนี่ย

ก็ในเมื่อสามจังหวัดเนี่ยทำไมกลายเป็นสามจังหวัดที่มีกฎอัย
การศึกมีกฎหมายความมั่นคงนะครับมีกฎหมายพิเศษอยู่มากมาย
ทำไมทำไมแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่นะครับ
นครพนม หรือปทุมธานี เป็นคนไทยเหมือนกันนะ
เวลาพูดเนี่ยจะพูดบอกว่าคนสามจังหวัดเป็นคนไทยเหมือนกัน นะครับ อืม
แต่ความเสมอภาคทางกฎหมายไม่เหมือนกัน นะครับ
คนสามจังหวัดต้องอยู่กับกฎอัยการศึก
ซึ่งเป็นกฎหมายชั่วคราวอย่างที่คุณช่อพูด
ครม.ทุกเป็นสิบปีนะต้องมาพิจารณาสามเดือนหนต่อทีสามเดือนต่อที

ไอ้กฎอัยการศึกเนี่ยทำอย่างไร
เมื่อคืนความยุติธรรมทางกฎหมายยกเลิกกฎอัยการศึก
นั่นก็เท่ากับยกเลิกการที่ทหารจะไปจับคน
แล้วก็สอบสวนได้เจ็ดวัน โดยไม่ต้องขอหมายศาล อืม
หรือแม้กระทั่งตรวจค้นคนในเวลากลางค่ำกลางคืน
หรือใช้พรบความมั่นคงที่จะทำให้มีความรู้สึกว่า
ประชาชนคนสามจังหวัด ไม่เท่าเทียมกับประชาชนคนอีกเจ็ดสิบสี่จังหวัด

เอาล่ะ ในทางปฏิบัติเมื่อยกเลิกกฎอัยการศึก
เมื่อยกเลิกกฎหมายความมั่นคงเฉพาะกับสามจังหวัดแล้ว
นั่นก็คือบทบาทของทหารก็ต้องลดลง
จะเรียกว่าถอนทหารหรือไม่ถอนทหาร
แต่บทบาทของทหารที่ไปจับคนแล้วขังมาสอบสวนอยู่เจ็ดวันเนี่ยทำไม่ได้แล้ว
หรือจะต้องเอาคนมาขึ้นศาลทหารตามกฎอัยการศึกเนี่ยก็ทำไม่ได้แล้ว
ขอให้ขบวนการยุติธรรมมันเดิน
นั่นก็หมายความว่าก็คำถามต่อมา
เมื่อเอาทหารกลับสู่กรมกอง

หรือว่าแปลเปลี่ยนกองทัพให้เป็นกองทัพพัฒนาซิก็ได้

แต่อยู่ซ่อมสะพานซ่อมบ้าน นะครับ
อยู่ทำถนนอยู่อะไรก็ให้ทหารเป็นที่รักของประชาชน
แต่ไม่ใช่เป็นที่เกลียดกลัวของประชาชน
ต่อมาจริงๆลึกๆสามจังหวัดชายแดนภาคใต้วันนี้ที่ต้องทำทันทีเนี่ยนะครับ
งบประมาณรัฐ แหล่งใหญ่ที่สุด

ถามได้เลยพวกข้าราชการเนี่ยนะครับประมูลวิธีพิเศษ

ประมาณสตงปปชไม่ไปตรวจนะ
พอไปตรวจทีไรเนี่ยเขาบอกว่า พวกผมอยู่ท่ามกลางหากระสุน
อยู่ท่ามกลางความตายคุณก็มาตรวจอยู่นั่นแหละปปงปปอะไรเนี่ยนะครับ
สตงเนี่ยเขาถือเป็นดินแดนพิเศษไปเลย
นอกจากนั้นธุรกิจสีเทาเกิดขึ้นมากมาย
ค้าของเถื่อนยาเสพติดไอ้นี่ไม่ต้องพูดอีกแล้ว
ถามว่าทำยังไงทหารก็จะเอาออก
ถูกไหม อ่าพรบกฎอัยการศึกก็ให้ยกเลิก อืม
พรรคเสรีรวมไทยทำไมมีนโยบายกินดีหมีมาจากไหน
ก็คือพรรคเสรีรวมไทยไม่เชื่อว่าระบอบทหาร

เอาใครเข้าไปแทนคะ ตำรวจ
ตำรวจหรือฝ่ายปกครองที่ปกครองอยู่เนี่ย
นายอำเภอผู้ว่าอสอะไรนี่แหละ
ใช้กฎหมายปกติ ใช้ตำรวจน้ำดี อ่า
ใช้ตำรวจแบบเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทอะ
ใช้ตำรวจแบบนั้นแหละ อะแม่แบบ

ใช้ตำรวจแบบที่ไม่โกงกินแบบเสรีพิสุทธิ์นะ
ไปยุติการโกงกินกันในสามจังหวัด
งบรัฐที่โกงกันอยู่ยุติ